พาไปดูเรื่องของมติสบคกันก่อนนะครับ
แถลงมาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
แถลงผลการประชุมของสบคชุดใหญ่ครับ

รับข้อเสนอของสบคชุดเล็กให้ยกเลิกเคอร์ฟิลล์
เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนี้ก็คือวันจันนี้เป็นต้นไปครับ
แต่ว่ายังคงเรื่องของการเดินทางเข้าราชอาณาจักร
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนการผ่อนปลนระยะที่สี่นั้นเริ่มต้นวันเดียวกัน
คือสิบห้ามิถุนายนก็มีอะไรบ้างล่ะ
มันจะมีกิจกรรมและกิจการที่มีความเสี่ยงสูงหลายประเภท

เช่นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนทั้งโรงเรียนไม่เกิน๑๒๐คน
ร้านอาหารพัฒนาคารโรงแรมสามารถจำหน่ายแอลกอฮอล์
ให้นั่งดื่มในร้านได้
แต่ว่าร้านประเภทผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดอันนี้
ยังต้องปิดต่อไปยังเปิดไม่ได้นะครับ
แล้วก็พวกบ้านบอลต่างให้เด็กเล่นก็ยังต้องปิดต่อนะครับ
ทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องของวันหยุด
วันนี้ที่ประชุมสอบคอมีการหามรือกัน
แต่ว่ายังไม่ได้สรุปว่าวันหยุดชดเชยสงกรานที่ค้างคากันอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพับแผน
แต่จะพิจารณาทยอยให้หยุดทีละวันทีละวันจนครบโคต้าสามครั้ง
เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการไปรวมตัวกัน
แล้วก็อาจจะมีการชดเชยกันต่อไปถึงเดือนธันวาหรือเปล่า

ขณะที่วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยนะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากอินเดียทั้งหมดมาสี่รายครับ
อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐนะครับ
แล้ววันนี้ก็ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันเป็นวันที่สิบ
รวมทั้งไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มจากโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ